ไม่ใช่ดังแค่คู่พระนางนะคะ
บทของคุณรถเมย์ซึ่งรับบทเป็นภรรยาหลวงนี่ก็ฮอตนะคะ

พี่รถเมย์เนี่ยต้องซบอกสามีคุณเอสกันตะพงในเรื่องเนี่ยแหละค่ะ
คือแกไปเจอเหตุการณ์แบบทำให้ตกใจไง
แล้วก็วิ่งเข้ามากอดสามีซึ่งแบบถอดเสื้อแบบนี้
อดแล้วก็สั่นแบบฉันกลัวมากเลยค่ะ

คือนั่งดูด้วยกันพี่บอลที่เป็นสามีนะคะ

รถเมย์ก็ต้องอธิบายบอกว่าอย่างนี้ค่ะ

ส่วนข่าวลือนะคะที่บอกว่าพี่รถเมย์เนี่ย

เออเพราะว่าตอนที่มาจัดรายการข่าวใส่ไข่

เอาเป็นว่าเราไปฟังทั้งหมดจากคุณรถเมย์กันเลยดีกว่าค่ะ

ตอนเล่นอะไม่รู้สึกยังหันไปบอกสามีตัวเองเลยอะ

นะคะบอกพี่ หนูไปซบอยู่ที่ซิกแพคของพี่เอสสามีหนูก็เลยขำซีนอารมณ์อะแต่พอมา
อ้าวตายแล้วซิกแพคพี่เอสพี่เอสถอดเสื้อ ตอนอยู่
ในบทไม่รู้สึกพอมาดูภาพอืมงานดีจริง ๆ คนนี้อืมงานดีจริง ๆ คนนี้
แซวเรื่องมีน้องเยอะเหลือเกิน ยังไม่มี ยังไม่มีค่ะ คือบางวันนะใส่ชุดมา
แล้วมีคนทักบอกเอ๊ะน้องไม่มีท้องหรือเปล่าอ๋อไม่ได้ท้องบางทีใส่ชุดหลวมๆค่ะยังไม่ท้องนะคะเพราะว่า โควิดด้วยแล้วออกมาทำงานก็เลยมีความกังวลหลายอย่าง ค่ะ
ก็ติดตามกันได้นะคะ ทั้งละครนะคะแล้วรวมไปถึงรายการข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะนี่
ตอนนี้ก็ยังไม่ท้องนะจ๊ะคือรถเมย์เขาไม่ค่อยใส่เสื้อรัดรูปเท่าไห